กลับมาเช้าข่าวชัดโซเชียลในช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของภาษีกันหน่อย
เรื่องใหญ่ยิ่งมีค่าลดหย่อนมากยิ่งชอบ
คือตอนนี้เนี่ยกรมสรรพากรเขาบอกว่าเขาจะมีการกระตุ้นในเรื่องของการจ้างงานผู้สูงอายุ
เพราะว่าอีกหน่อยแน่นอนเราจะมีผู้สูงอายุเยอะเป็นสังคมผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะ
กรมสรรพากรเขาบอกว่าสำหรับผู้ประกอบการที่จ้างงานผู้สูงอายุ
สามารถนำค่าใช้จ่ายหรือว่ารายจ่ายสำหรับการจ้างงานไปหักลดหย่อนภาษีได้สองเท่าค่ะคุณผู้ชม

นายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่ากรมสรรพากรอยู่ระหว่างการออกประกาศ
ให้ผู้ประกอบการที่จ้างผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าทำงาน สามารถนำรายจ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่านะคะ
ซึ่งจะเป็นมาตรการถาวรเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการดูแลคนสูงอายุ
จากการที่ไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุทำให้รัฐบาลมีภาระในการดูแลผู้สูงวัยมากขึ้น
คาดว่าในอนาคตรัฐบาลจะงดจ่ายเบี้ยเลี้ยงชีพคนชราสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้หรือมีฐานะร่ำรวยเพื่อนำเงินไปใช้ช่วยเหลือดูแลสังคมด้านอื่น
นอกจากนี้กรมสรรพากรยังเตรียมออกประกาศให้ผู้ประกอบการที่เข้าระบบบัญชีเดียวโอนทรัพย์สินที่ยังอยู่นอกบัญชีให้เข้ามาอยู่ในระบบให้ถูกต้อง